วันนี้นะฮะเดี๋ยวแจ้งกิจกรรมดีก่อนนะครับแล้วก็เป็นโชคใหญ่ซะด้วยนะฮะ

จับมือกับไทยรัฐทีวีจัดแคมเปญลุ้นโชค
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสองแจกมอไซค์ทุกวัน
แจกล้านทุกเดือนนะฮะพร้อมกับตรึงราคาเครื่องดื่มเนี่ยสิบบาทเท่าเดิม
เพื่อลดภาระค่าครองชีพสำหรับผู้บริโภคนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยคุณกมลดิตสมุทรโคจรรองกรรมการผู้จัดการบริษัท
เปิดเผยว่าแม้ต้นทุนการผลิตจะสูงขึ้นนะครับ
จะขอยืนหยัดเคียงข้างคนไทย
ช่วยลดภาระค่าครองชีพด้วยการยืนราคาจำหน่ายที่ สิบ บาทเท่าเดิมนะครับ
มั่นใจว่าจะเดินหน้าก้าวขึ้นสู่เบอร์หนึ่งเครื่องดื่มชูกำลังในไทยได้

พร้อมกับผนึกกำลังกับไทยรัฐทีวีจัดแคมเปญ
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี๒
แจกมอไซค์ทุกวันแจกล้านทุกเดือนนะฮะ
นี่นะครับทุกผู้ชมครับนี่ครับจะแจกรถจักรยานยนต์ทุกวันนะฮะ

แล้วยังแจกเงินรางวัลมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนด้วยนะครับ
ลุ้นโชคง่ายก็คือเพียงท่านเขียนชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์ของท่าน
ใส่ในฝาคาราบาลแดงแล้วก็คันโซคูณสองจากนั้นก็บีบปิดฝาให้สนิทนะครับ
แล้วก็ร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับหรือว่าจะส่งมาที่ตู้ปนสองอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ก็ได้นะครับ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะครับอันนี้ต้องย้ำกันเลยนะฮะ
เปิดเผยว่าพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมนะครับในการยกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างอาชีพให้กับคนไทย
ร่วมลุ้นประกาศผลได้ทุกวันนะครับผ่านรายการตลอดข่าวทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้เป็นต้นไปครับ
ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ยุคข้าวยากหมากแพง ให้อะไรก็ไม่ดีเท่าใช้เครื่องมือทำมาหากินนะครับ
คาราบาวผนึกกำลังกับไทยรัฐนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ทุกวันแจกเงินล้านทุกเดือนนะครับ
ก็จะมีการจับฉลากแล้วก็แจกมอเตอร์ไซค์ให้กับผู้ที่ส่งฝาเข้ามาร่วมชิงโชคนะครับ
ก็รู้สึกยินดีแล้วก็เป็นเกียรติอย่างมากนะครับที่ได้ร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้กับทางคาราบาวแดงนะครับ
ซึ่งเป็นคาราบาวแดงเป็นเครื่องดื่มระดับโลกนะครับ แล้วก็ จะได้ช่วยคนไทยช่วย สร้างอาชีพนะครับ
ซึ่งทางเราก็มีความยินดีแล้วก็ร่วมรุ้นไปด้วยกันครับ
ติดตามชมได้ทางรายการตลอดข่าว แปดโมงครึ่งถึง สิบโมงทุกวันครับ